สำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำลังจะหมดลงไปนี้ครับ
วันนี้ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีได้รวมเอาเหตุการณ์สำคัญของกีฬาในรอบโลกมาฝากคุณผู้ชม
เหตุการณ์ติดตามได้จากรายงานครับ
เรื่องราวของวงการกีฬาโลกปี สองพันห้าร้อย
ข่าวใหญ่สุดต้องยกให้ศึกแห่งศตวรรษ
ระหว่างฟลอยเมเวเทอร์จูเนียแชมป์โลกผู้ไม่เคยแพ้ใคร
ปาเกียวเป็นฝ่ายลุกไล่ขณะที่เมเวเทอร์อาศัยความเร็วและหาโอกาสปล่อยหมัด
ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง และ หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง เพิ่มสถิติไร้พ่ายเป็นไฟต์ที่ สี่สิบแปด
หลังจากนั้นอีก สี่ เดือนเมเวเทอร์ชนะคะแนนอังเดรเบอร์โต
ทำสถิติไม่แพ้ใคร สี่สิบเก้า ไฟท์เทียบเท่าล็อกกี้มาเซียโนพร้อมประกาศแขวนนวม
เป้าหมายหลังจากนี้คือการสร้างเมเวเทอร์สองขึ้นมาประดับวงการ
ทำให้ความฝันของปาเกียวที่อยากล้างตากับเมเวเทอร์ต้องจบลงไปด้วย
ด้านทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลที่สำคัญอีกหนึ่งรายการของปี
คือศึกโคปาอเมริกา สองพันสิบห้า ที่ชิลีเป็นเจ้าภาพ
เป็นการดวนกันของ สิบ ทีมในลาตินอเมริกา
ที่อุดมไปด้วยดาวดังทั้งเลโอเนลเมสซี่ เนย์มาร์จูเนียร์ เอดิสันคาวานี่ ฮาเมสโรดริเกซ
บวกกับเม็กซิโกและจาเมก้า สองทีมรับเชิญจากโซนคอนคาเคฟ
บทสรุปของทวนาเมนต์นี้คือการที่เจ้าภาพชิลีสวมหัวใจสิง
ยันเสมอทีมฟ้าขาวได้จนถึงช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที
ก่อนจะดวนจุดโทษชนะไป สี่ต่อ หนึ่ง คว้าแชมป์โคปาอเมริกาได้เป็นสมัยแรก
ช่วงเดือนธันวาคมมีข่าวใหญ่ในวงการลูกหนังโลกอีกครั้ง
โดยให้เหตุผลว่าเป็นค่าจ้างสำหรับการทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา
อย่างไรก็ตามแม้ทั้งคู่มีสิทธิยื่นอุทธรณ์ต่อสารกีฬาโลก
เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ แต่ในรายของพลาตินีน่าจะ
ระทบไม่น้อย ต่อการลงสมัครประธานฟีฟ่าซึ่งจะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ปีหน้า ด้านข่าวที่ถือเป็นความสำเร็จของวงการเทนนิสเมืองผู้ดี
หลังชนะเบลเยี่ยม สาม ต่อ หนึ่ง คู่
ในประเภทเดียว สอง แมชและประเภทคู่อีก หนึ่ง แมช
การจบฤดูการในฐานะมือสองของโลก

ของสหราชนาจักรเป็นสมัยที่สอง

แม้จะเข้าอันดับสามแต่ก็ถูกปรับให้ออกสตาร์ทเกรดสุดท้าย
สนามไฟนัลที่บาเลนเซีย
และแม้นักบิดอิตาเลียนจะไล่เบียดแซงคู่แข่ง
แต่สุดท้ายได้อันดับสี่ได้เป็นแค่รองแชมป์โลก